ที่แล้วแล้วค่ะกรณีที่สิบตำรวจโทยิง
ทำร้ายร่างกายทหารรับใช้
เรื่องนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่มีการไปมอบตัวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
มีการยื่นใบรับรองแพทย์ดูบรรยากาศเมื่อเช้าหน่อยคุณผู้ชม

อันนี้เป็นคลิปนะคะเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นไปหลายครั้งแล้วแหละ
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อเช้าตอนประมาณสิบโมงกว่าค่ะ
ซึ่งเป็นภาพขณะที่มีการนำตัวสิบตำรวจโทยิง

เออนักข่าวพยายามจ่อไมค์ถามนะจ่อไมค์สัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
นี่คือสิบตำรวจโทยิงกรสสิบัวแย้มค่ะ
วัยสี่สิบสามปีก็เป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิงเนี่ยนะคะ
ตำรวจเอาตัวออกไปจากสภราชบุรี
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลราชบุรีก่อน
นักข่าวถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
นุชเจนุชทำไมถึงต้องทำร้ายผู้เสียหายมีคนอื่นร่วมด้วยไหม
นุษย์ไม่ตอบคำถามอะไรเลยขึ้นรถกระบะไปเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็จะคุมตัวไปที่ศาลจังหวัดราชบุรี
เพื่อที่จะขออำนาจศาลฝากขังผู้ต้องหา

ก็ต้องมีการขอยื่นประกันตัวในชั้นศาลด้วยนะคะ
โดยผู้ต้องหาเองก็จะต้องมีการเข้ามอบตัว

เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบ สิงหา

ใบรับรองแพทย์นั้นลงวันที่ สิบเก้า สิงหา
คือก่อนวันมามอบตัวหนึ่งวันเองคุณผู้ชม
แล้วก็อ้างว่าขณะที่เกิดเหตุคุมตัวเองไม่ได้
ป่วยรักษาตัวมาแบบนี้สองปีแล้ว
แล้วตอนนั้นคือบิ๊กโจ๊กก็เป็นคนสอบปากคำเอง
เธอก็บอกว่าเธอควบคุมตัวเองไม่ได้
หมอบอกว่าเธอป่วยแต่ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นโรคอะไร

ทีนี้ วันนี้เนี่ยนะทางเจนุชสิบตำรวจโทหญิงกรสสิเนี่ย

หนึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องรอเรื่องผลประกันตัวก่อนนะคะ

พลตำรวจตรีอุดรวงชื่นผู้บังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง
จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบ
โดยจะนำการสอบสวนของสพเมืองราชบุรี
มาประกอบการพิจารณาด้วยว่าพฤติกรรมเป็นยังไง
แล้วเบื้องต้นเนี่ยนะคะทางสันติบาลก็ได้รับข้อมูลแล้ว
แต่ทีนี้มันมีเรื่องของการเข้ารับราชการว่า
เอ๊ะ สิบตำรวจโทหญิงคนนี้เข้ารับราชการตามระเบียบไหม
เพราะว่าเธอบอกว่าเข้ารับราชการในปีหกสิบใช่ไหม
ทุกวันนี้เธออายุ สี่สิบสาม เดือนหน้าจะอายุ สี่สิบสี่
นั่นหมายความว่าอะไรตอนที่เข้ารับราชการ
อายุเกินสามสิบห้าปีแล้วนี่เพราะว่าตอนปีหกสิบไงคุณ

ใช่ค่ะเรื่องนี้ทางด้านผู้บังคับการตำรวจสันติบันหนึ่ง
บอกว่ารายละเอียดดังกล่าวยังไม่ทราบนะ
เพราะว่าจริงแล้วส่วนที่รับมาก็เป็นของกองบัญชาการ ศึกษา
แล้วก็เป็นหน่วยในการคัดกรองต้องเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้
เดี๋ยวต้องรอดูค่ะเพราะว่าเราก็สอบถามไปยังกองบัญชาการศึกษา
เขามีรายงานด้วยนะว่าคนที่อายุเกินสามสิบห้าปีเนี่ย
จริงจะไม่เข้าหลักเกณฑ์ในการสอบเข้ารับราชการตำรวจ
แต่มันมีเงื่อนไขพิเศษบางประการค่ะคุณผู้ชม
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นลูกของอดีตตำรวจ
ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เอาต่อให้อายุเกิน สามสิบห้า ปีแล้ว
อันนี้ก็ยังเข้ามารับราชการเป็นตำรวจได้
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องดูกันอีกนะครับ
เรื่องของใบรับรองแพทย์ที่ผู้ต้องหาเนี่ย

คือทางคุณกันจอมพลังเขาก็ได้รับข้อมูลมา
บอกว่าใบรับรองแพทย์มันลงชื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้เอง
ก่อนที่จะเข้ามามอบตัวเพียงวันเดียว
ที่ออกใบรับรองนั้นไม่ใช่ผู้รักษา
แต่เป็นแค่ผู้ลงความเห็นอาการป่วยจากประวัติการรักษาเท่านั้น
โดยได้เพียงแต่ซักถามกับตัวผู้ต้องหา
ส่วนเรื่องของการอ้างป่วยจิตเนี่ย
สรุปแล้วใครจะต้องเป็นคนระบุ ชัดเจนคุณว่าตกลงป่วยจิตหรือไม่
ทีนี้ฮะตอนนี้เขากำลังมีการตรวจสอบกันอยู่นะครับ
ว่าทางแพทย์ในสถานพยาบาลหรือว่าคลินิกต่าง
ในพื้นที่ของจังหวัดเนี่ยมีใครที่ออกใบรับรองแพทย์ว่า
ผู้ต้องหาป่วยจิตจริงหรือเปล่า

ก็เป็นเรื่องของเอกสารเท็จทั้งหมดอีกนะ